มารวมการจับคนร้ายด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ

สาวประเภทสองเขาก่อเหตุไปฉกโทรศัพท์มือถือ
เคาน์เตอร์ต่างในห้าง
ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า วินาทีเท่านั้น
แต่ว่าตำรวจบอกมีกล้องวงจรปิดแบบนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายโทรศัพท์มือถือในห้างแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่แถวถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่
จับภาพคนร้ายฉวยโอกาสขโมยโทรศัพท์มือถือจากหน้าเคาน์เตอร์
มือขวาเนี่ยเร็วจัง
แป๊บเดียว สิบห้า วินาทีค่ะ ได้โทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่องแล้ว
ล่าสุดตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศเปิดเผยบอกจัดชุดสืบสวนออกติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เป็นสาวประเภทสองชื่อว่านายปะกิจโอดเจริญอายุยี่สิบห้าปี
จับได้ที่บ้านพักเลยเป็นและได้ของกลางด้วย
เอาตัวและเอาของกลางมาดำเนินคดีนะคะในข้อหารักทรัพย์
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ทำทีไปซื้อโทรศัพท์มือถือก่อนจะอาศัยจังหวะที่พนักงานเผลอ
ขโมยโทรศัพท์มือถือมาใส่กระเป๋าสะพายของตัวเองที่เตรียมไว้
และทำทีมายืนรอชำระเงินแล้วก็เดินออกจากร้านไป

พบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
เวลาที่ถูกจับได้เขาจะขอไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย
รวมทั้งอ้อนวอนเจ้าทุกข์ไม่ให้เอาเรื่อง
แต่ครั้งนี้เจ้าทุกข์ไม่ยอมนะคะยืนยันจะถึง
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ที่จังหวัดสตูนนะคะภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในมัศยิตบ้านควนสนัยในตำบลกำแพงอำเภอละงู
บันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตลายพรางกางเกงขาสั้น
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาค่ะในบริเวณมัศยิต
ก่อนที่จะเดินก่อนเดินออกสำรวจก่อน
แล้วสุดท้ายยกตู้รับบริจาคขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ
โดยอิหมามของมัศยิตบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก
วันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ซึ่งต่อมาพบว่าคนร้ายทิ้งตู้รับบริจาคไว้ที่หาดราวัย
หลังจากเลื่อยที่คล้องกุญแจแล้วก็ขโมยเงินในตู้นี้ออกไปหมดแล้ว
ซึ่งปกติชาวบ้านจะเอาเงินในตู้รับบริจาคไปจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ

โดยจะเปิดตู้นี้ทุก๓เดือนนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้น
ชาวบ้านก็เลยอยากจะให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ